ใบเกอร์คนหนึ่งออกจากโคราช
กะว่าจะไปเที่ยวเหนือไปถึงจังหวัดน่านนะครับ
มีคนชวนนี่นี่พักโฮมสเตย์ฉันสิ

เข้าไปก่อนเลยเข้าไปได้พักเดียว
มีพนักงานบอกว่าคุณคะย้ายห้อง
ย้ายห้องมีลูกค้าเข้ามาใหม่เขาอยากจะพักใกล้กันติดกันคุณออกไปค่ะคุณออกไป
ได้เหรออย่างนี้ทำได้เหรอ ทำได้ไหมลองดูฮะ

พี่พี่ย้ายมาห้องนี้ได้ไหม เอาทำ
อะครับ ก็พอดีจะมีลูกค้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็พอดีเข้ามากลุ่มเดียวกันเขาจะอยู่ห้องติดกันอย่างเงี้ย โอ้

เดี๋ยวผมให้ตังค่าห้องเลยก็ได้ครับ

ผมไม่นอนไม่สบายใจอะครับ

แต่ผมมาคนเดียวนอนคนเดียวไม่ได้
คือเสียตังค์ได้แต่ที่เสียไม่ได้คือความรู้สึก
แต่ฟังจากเสียงคือเสียความรู้สึกจริง
ใช่ฮะพี่คนนี้คือสรพงศ์ประสงค์สันติ
ชื่อเล่นชื่อคุณโอเป็นเจ้าของคลิป
บอกโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากโคราชนะ
ว่าจะไปเที่ยวเหนือซะหน่อยแบบแวะค่ำไหนนอนนั่นค่ำไหนนอนนั่น
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม
แวะไปเที่ยวดอยสกาดที่อำเภอบัวจังหวัดน่าน
ระหว่างนั้นก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะอำเภออำเภอปัวครับขออภัยฮะ
เดี๋ยวจะแม่เขาก็เลยพักก็พักเพราะว่าเดี๋ยวจะ
เขาเรียกอะไรพักรถไปด้วยนี่มอเตอร์ไซค์

ซึ่งเจ้าของโฮมสเตย์นะครับบอกกับเธอว่า

ก็กำลังสบายดูจากการถ่ายรูปคือหย่อนตัวแล้ว
เข้าสู่โหมดพักผ่อนแล้วอะ

เพราะว่าพอดีมีนักท่องเที่ยวมาเป็นกลุ่ม

ผมมาก่อนทำไมโฮมสเตย์

สุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปนอนที่อื่น

เชื่อไหมมีคนเข้ามาคอมเมนต์
ขอโทษไม่ใช่ครั้งแรก

เห็นเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่ดี
แล้วก็ดอยสกาดเนี่ยน่าไปเที่ยว

เขาก็ให้พนักงานเดินมาบอกว่าพี่ต้องออกจากห้องนี้นะครับ
จะมีคนมาขอพักสามห้องติดกัน
แล้วเขาก็ไล่ผมออกไปนอนอีกห้องหนึ่งทั้ง

จะให้ผมนอนต่อก็ยังไงไม่รู้ครับผมขอกลับดีกว่า
น่าจะแฟร์กับคนที่แบบเขามาพักอะ

พอเห็นแบบคนแบบเป็นกรุ๊ปมาเที่ยวเยอะ
เราก็จะไล่ลูกค้าที่เขามานอนคนเดียวอย่างนี้ครับ

อืมค่ะก็เนี่ยค่ะ

ยังไงก็ที่พักต่าง
ลองเอาข่าวนี้ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน